อีกหนึ่งคลิปวิดีโอค่ะที่กำลังแชร์กันมากในสังคมออนไลน์
ไข่มุกแล้วก็มินตราค่ะ
หยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่าน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำ
ได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสรานด้วยความร่มเย็น
ขับร้องประสานเสียงในบทเพลงในหลวงของแผ่นดินได้อย่างลงตัว
แล้วก็ไพเราะค่ะ เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ใช้งานสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก
ที่ทั้งคู่สามารถร้องเพลงได้ภัยร้อและก็สื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างดี
ผู้ฟังรู้สึกทราบซึ้งไปตามกันค่ะ
ล่าสุดคลิปนี้หลังจากที่อัปโหลดไปได้เพียงหนึ่งวันนะคะ
ก็มีผู้เข้าชมแล้วกว่า สามแสน ครั้ง และยอดแชร์กว่า หนึ่งหมื่น ครั้งค่ะ